มีกลุ่มคนไปที่พักเพื่อไทย
ไม่ใช่เรื่องการเทียบเชิญร่วมรัฐบาลอะไรนะ
แต่วันนี้เป็นกลุ่มแท็กซี่เสื้อแดง
ไม่เอาละ ขอตัดขาดจากพรรคเพื่อไทย
ถอดเสื้อแดงคืนให้พักเพื่อไทยไปเลย
แล้ววางดอกไม้จันทร์บอกรับไม่ได้นะ
มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับภูมิใจไทยได้ยังไง

กลุ่มแท็กซี่อิสระเพื่อสังคม
และกลุ่มเสื้อแดงรักประชาธิปไตย
นำโดยนายวรพลแก้มขุนทศนะครับ

ถ้าจะจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพัก
ที่เคยร่วมก่อการรัฐประหารนั่นเขาว่าแบบนั้นนะ
นายวรพลบอกว่าก่อนหน้านี้เคยร่วมกับเสื้อแดง
แล้วพักเพื่อไทยต่อสู้กับภูมิใจไทยมาก่อน
แต่มาวันนี้เพื่อไทยจะจับมือกับภูมิใจไทยนะครับ
เขาเปรียบเหมือนอะไรครับลองไปฟังดูครับ
ตอนนี้เราใช้รัฐมนูลของ วันนี้เนี่ยเรามาเนี่ยเพราะเราเจ็บปวดนะครับ
เรารู้สึกว่าตั้งแต่เราสู้กันมาเนี่ยมันศูนย์เปล่า
แล้วคุณแถลงข่าวเมื่อวานนี้เนี่ยบอกว่ามันเป็นการหาเสียง
ท่านนายแพทย์ชลน่านเมื่อวานแถลงข่าวว่า
เราเลือกนะที่จะอยู่กับภูมิใจไทย
ถามว่าตอนหาเสียงเนี่ย พวกเราถล่มพรรคภูมิใจไทยแทบเป็นแทบตาย
ชุมนุมทุกครั้งผมผมโดนคดีมาหลายครั้งแล้ว นะครับ
เพราะผมเนี่ยพีกายให้ผู้หญิงคนนี้ไง ผมรักผู้หญิงคนนี้มาก
แล้วอกหักผู้ชายถูกเมียทิ้งอะ กินข้าวก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ

นี่เป็นไงอินถึงขั้นรู้สึกแบบนี้เลย
บอกขอคืนให้พักเพื่อไทย คืนให้พักเพื่อไทยเพราะเสียความรู้สึกที่ต้องสละชีวิต
รักษาประชาธิปไตยให้นายทักษิณชินวัตรแต่สุดท้ายคนเสื้อแดงถูกเหยียบหัวครับ

เราให้ทั้งชีวิตจิตใจทั้งร่างกายมาแล้ว นะครับผมโดนยิงก็โดนมาแล้วครับติดคุกก็ติดมาแล้วนะครับ
สู้เพื่อเพื่อไทยสู้เพื่อทักษิณนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
จากนั้นนะครับกลุ่มแท็กซี่ก็อ่านแถลงการแล้วก็นำเสื้อแดงที่มีสัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทย
แล้วก็นะฮะครอบครัวใส่พานที่เรียกว่าพานทองแท้แล้วก็มีดอกไม้จันทร์
เปิดเพลงอกหักซ้ำสองสายันสัญญา เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าจะขอคืนเสื้อแดงให้กับพรรคเพื่อไทย
และยุติการเป็นสมาชิกครอบครัวเพื่อไทย แล้วก็เอาเสื้อแดงใส่พานคืนให้พรรคเพื่อไทยเลยครับ
ตอนนี้นี่คุณคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดแล้วก็คุณนิคมบุญวิเศษแล้วก็คุณตรีชดาศรีธาดา
สามคนเนี่ยเคยเป็นแกนนำนปชนะครับแล้วก็เปลี่ยนบทบาทมาเป็นนักการเมือง นะครับ
ก็นำบัตรสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะครับเนี่ยฮะออกมาแล้วก็เขาทำยังไงกันไปดูครับเนี่ยครับดูเลยครับ
ผมติดคุกเพื่อนผมหนีไปต่างประเทศท่านทักษิณก็หนีไปต่างประเทศถ้าทำได้แค่นี้ ทักษิณไม่มีทางได้กลับประเทศนะครับท่านหนึ่งไม่ได้กลับเพราะอะไรเพราะท่านไม่มีอุดมการณ์ที่แน่วแน่ไม่มีใจของนักสู้ นะครับ
ตายแทนเพื่อไทยเมื่อก่อนนี้ แต่ตอนนี้ขอ อกหักซ้ำสามซ้ำสี่ซ้ำห้าน้ำตานองหน้าแล้วครับนะขอเอาเพลงพี่เป้ามาร้องหน่อย นะครับ
ฉะนั้นวันนี้ฝากไว้นี่คือคนที่ชอกช้ำผิดหวัง
นะครับ กับพรรคเพื่อไทย
จากนั้นนะครับกลุ่มแท็กซี่ทวงคืนความยุติธรรม
ได้เดินข้ามไปที่อาคารไทยสมิตร
ไปให้กำลังใจพักเก้าไกลนะนะครับ
สบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและกรรมการบริหารพรรคมารอรับ
แล้วก็ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงถึงจุดยืนต้องการปกป้องประชาธิปไตย
นะครับชูสามนิ้วนะครับ
นี่แหละครับแล้วก็ขอให้ก้าวไกลอย่าทำให้อกหักซ้ำสองนี่ฮะ
ฝากครอบครัววีรชนคนเสื้อแดงนะครับ
ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้ง สิบสอง ครอบครัว
ยื่นหนังสือให้กำลังใจพักเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล
โดยนะครับแสดงความจำนงให้พักเพื่อไทยเป็นผู้นำในการตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
แต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่รวมกับพักพลังประชารัฐนะ
ไม่รวมกับรวมไทยสร้างชาตินะแล้วพรรคประชาธิปัตย์นะ
โอ้โหสามพักนี้เนี่ยผมเป็นห่วงเดี๋ยวจะอกหักแบบแท็กซี่เมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจตัวแทนครอบครัวผู้เสียชีวิตระบุว่า
รอยแผลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ยังไม่ได้จางหายไปนะ
นะครับจนถึงขณะนี้ในคดีเนี่ยนะครับ
ไม่มีการสอบปากคำพยานของผู้สูญเสียเลย
หากภักดิ์เพื่อไทยเป็นรัฐบาลคาดหวังว่า
จะให้ความเป็นธรรมในคดีสลายการชุมนุมเสื้อแดง
แต่หากตั้งรัฐบาลไม่ได้สุดท้ายจะต้องจับมือกับสามพรรคการเมืองที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้

ว่ายังไงครับลองฟังดูฮะ ด้วยถ้าไม่มีฝ่ายค้าน แต่เราไม่ได้สนับสนุน ให้ไปจับมือกับพรรคสองลุงนะคะเราสนับสนุนให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้สำเร็จแล้วแก้ไขกฎหมายให้ผ่านไปมีพรรคอีกอีกเยอะแยะ พรรคเล็กพรรคน้อยคุณก็รวบรวมมามันก็ได้อยู่แต่คุณจะเอาเขาหรือเปล่าเราสนับสนุนเราเป็นกำลังใจให้คุณทำงานให้ได้สำเร็จผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ญาติไม่ใช่มีแค่เก้าสิบเก้าศพ
เท่านั้นมันมีคนที่ทวงคืนความยุติธรรมอยู่ทุกจังหวัดของประเทศ
ที่เขารอเพื่อไทยมาทำความกระจ่างตรงนี้ให้เด่นชัด
เราให้รัฐมนูลมันมันเดินหน้าได้อะ